คุณผู้ชมค่ะที่จังหวัดนราธิวาสบริเวณชายหาดอ่าวมะนาวอะค่ะมีคนไปเจอเจ้าตัวเนี้ยค่ะ
จราเข้อืมสักประมาณสิบเมตรเท่านั้นนะคะโอ้โหหลายคนตกใจนะคะ
รีบไปแจ้งเจ้าหน้าที่ให้รับทราบเนี่ยซึ่งทำถูกแล้วคุณเห็นไหมวงกลมสีแดงอะ
ดำผุดดำว่าอยู่ตรงนั้นนั่นเอง ใช่ นี่ในทะเลใช่ไหมเนี่ยฮะ
ไม่ได้ไกลจากชายฝั่งเลยนะคะสุดท้ายเจ้าหน้าที่ต้องลงพื้นที่ไปแล้วค่ะ
เหตุการณ์นี้นะคะเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติอ่าวมะนาว
เขาตันหยงตำบล กาลุวอเหนืออำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสค่ะ
คือเขาได้รับแจ้งจากชาวบ้านในพื้นที่ไงบอกว่าตอนนี้
ตอนที่กำลังเดินเล่นอยู่บริเวณริมชายหาดของอ่าวมะนาวเนี่ย
ไปพบเห็นจราเข้โอ้โหตัวใหญ่มากตัวใหญ่หนึ่งตัวว่ายวนเวียน
ก่อนที่มันจะโผล่ขึ้นมาลอยตัวเหนือปัญหาอ๋อไม่ใช่
ลอยตัวเหนือน้ำนะคะห่างฝั่งสักประมาณสิบเมตรค่ะ
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ประมงของจังหวัดนราธิวาส
แล้วก็คนที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบพบว่า
มันคือจราเข้น้ำเข็มมีความยาวสักประมาณ สองถึงสาม เมตรค่ะ
สุดท้ายก็ต้องช่วยกันนะคะจับ แล้วก็นำมันไปปล่อยลงแหล่งน้ำธรรมชาติต่อไปค่ะ
ล่าสุดทางจังหวัดนราธิวาสได้แจ้งเตือนประชาชนนะคะ
บอกว่าห้ามลงเล่นน้ำทะเลบริเวณอ่าวมะนาวโดยเด็ดขาดเด็ดขาดเลยนะ
เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้สำหรับอ่าวมะนาวนะคะ
คุณผู้ชมใครเคยไปบ้างยกมือขึ้นคุณเคยไปไหม ไม่เคย
เคยนะฮะ เออเป็นชายหาดที่ค่อนข้างเงียบสงบนะคะ
ชาวบ้านชอบไปพักผ่อนหย่อนใจกันนะคะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงติดอันดับต้นๆของจังหวัดนราธิวาสด้วยนะคะ
เนื่องจากว่าน้ำทะเลเนี่ยเป็นสีฟ้าครามนะคะใสเห็นตัวปลาเลยแหละนะ
เห็นจราเข้ด้วยแล้วก็ยังมีหาดทรายแล้วเป็นต้นสนเป็นทิวเป็นทิวงดงามอะค่ะ
คือเหมาะแก่การถ่ายรูปไงนะฮะ แต่ช่วงนี้ก็ระวังจระเข้นะ ใช่ใช่